มามันเป็นหมูแช่แข็งนะคะก็ไม่ได้เห็น
เพราะว่า ตอนแรกก็กะจะรอให้หมูละลาย
แต่ว่าก็หิวค่ะก็เลยกิน

ก็คุณแม่ก็วางลงในกระทะเพื่อจะให้มันละลายค่ะ
พอมันละลายเสร็จก็เจอแมลงสาบอยู่ข้างในค่ะ
เฮ้โชว์
ค่ะ เมื่อวานตอนเย็นค่ะ ได้ซื้อหมูหมักค่ะ
ที่เป็นหมูแช่แข็งมาแล้วค่ะหมักมาแล้ว
ก็ซื้อมากินที่บ้านเพราะว่าปกติก็กินกันอยู่แล้วค่ะ
แต่เมื่อวานก็ซื้อมาค่ะกินก็เกือบจะหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ได้เจอแมลงสาบอยู่ข้างในหมูหมักอะค่ะ
ก็คุณแม่เป็นคนเจอนะคะ ตอนเจอคุณแม่ก็ร้องตกใจค่ะ
บอกให้เรียกมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ

เปิดมามันเป็นหมูแช่แข็งนะคะ ก็ไม่ได้เห็น
แต่ว่าก็หิวค่ะก็เลยกินแล้วก็รอให้มันละลายไปเรื่อยๆจน
มันเหลือหมูก้อนสุดท้ายค่ะที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่ก็
คุณแม่ก็วางลงในกระทะเพื่อจะให้มันละลายค่ะ
พอมันละลายเสร็จก็เจอแมลงสาบอยู่ข้างในค่ะ
ถ้าสำหรับใครซื้อหมูที่เป็นแพ็คแช่แข็งนะ
ก็อยากให้ตรวจสอบสินค้าที่ซื้อมาดีๆค่ะ
เพราะบางทีอาจจะเจอสิ่งแปลกปลอมมาบ้าง
ให้ตรวจแพ็กเกจแล้วก็ซองของสินค้าดีๆค่ะ

ไม่ค่ะส่วนตัวก็แจ้งทางเพจทางบริษัทเขาไปแล้วค่ะ
ว่าให้เขารักษาความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดมากกว่านี้ค่ะ

แค่อยากจะแชร์และโพสต์ให้เตือนให้ทุกคนเห็นเฉยๆค่ะว่า
ควรตรวจสอบอะไรก่อนที่จะซื้อมากินค่ะ
เจอแมลงสาบแต่ผม ก็ได้รับผิดชอบไป
ก็คือคืนตังค์ให้ไปเพราะผมไม่ใช่ผู้ผลิตเองครับ
แล้วเราได้มีการส่งเรื่องส่งอะไรไปให้
ทางต้นสังกัดที่ผมซื้อของมาครับ

เขาก็บอกว่าจะปรับปรุงแก้ไขครับ